ช่วงนี้นะคะใกล้กลางเดือนแบบนี้แล้ว
เรามาพูดถึงเรื่องราวของความเชื่อกันหน่อย
แต่ก็ต้องย้ำนะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ
ไปดูชาวบ้านที่นี่เขาไปพบจอมปลวกลักษณะ
คล้ายกับเสียญพญานาคสองเสียน
ก็เลยทำให้ตื่นตาตื่นใจพากันไปทำพิธีบวงสวงกันมากมายเลยนะคะ
เพราะเขาบอกว่าเคยให้โชคมาแล้วติดต่อกันถึงสองงวด
โอ้โหเหรอเอา ว่ามาว่ามาใช่ค่ะ
ชาวบ้านหมู่สี่บ้านบึงฉิมตำบลบึงเนียมอำเภอเมืองขอนแก่น
นำดอกไม้ทูบเทียนพร้อมกับเครื่องสักการะบูชานะคะ
ไปทำพิธีไหว้จอมปลวกรูปทรงคล้ายกับพญานาคนะคะ
ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าเป็นพญานาคมาอาศัยอยู่ในหมู่บ้าน
เพื่อมาให้โชคให้ลาบซึ่งมีลักษณะเป็นจอมปลวกสูงประมาณหนึ่งเมตร
ฐานรัศมีประมาณหกสิบเซนติเมตรตั้งอยู่ริมรั้วบ้านเลขที่
ใกล้กับหนองน้ำสาธารณะของหมู่บ้านนั่นเอง
นางประนอมทุมโคตรค่ะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านบึงฉิม
เป็นคนพบจอมปลวกนี้นะคะลักษณะเขาบอก
คล้ายเลยคล้ายกับพญานาคสองเสียนเลย
ก็เลยบอกให้ครอบครัวมาดู
พอดูเสร็จปั๊บทุกคนก็เฮ้ย เห็นตรงกันเลยว่า
คล้ายกับรูปทรงของพญานาคจริง
จากนั้นตัวเองและครอบครัวก็ได้เดินทางไปทำบุญ
แล้วก็ได้พบกับเด็กชายคนหนึ่งอายุเก้าขวบ
คือคุณพี่เขาบอกว่าเด็กชายคนนี้มีสัมผัสที่หก
ทักบอกว่ามีพญานาคเฝ้าสมบัติอยู่ที่ริมหนองน้ำนะ
ปากทางเข้าวัดถ้าไม่เชื่อเนี่ยกลับไปดู
พอทำบุญเสร็จค่ะนางประนอมกับครอบครัวก็เลยกลับไปดู
พบจริงคุณก็จุดที่เขาพบตอนผ่านมานี่แหละค่ะ
ก็เลยกลับมาบอกเจ้าของบ้านทุกคนก็เห็นด้วยนะคะว่าเหมือนจริงน่าจะใช่
ก็เลยมีการทำพิธีบวงสวงบูชาขึ้นมานะคะจากนั้น
ก็มีคนมาขอโชคขอลาบบางคนก็นำแป้งมาโรยกันไป

เคยให้โชคให้ลาบติดต่อกันมาสองงวดแล้ว
ที่เห็นจอมปลวกสีขาวนั้นแป้งนะคะ

โรยแป้งไปแล้วสองงวดแล้วนะคะ
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชม
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ